ตลอดสองวันที่ผ่านมาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยลงแล้วนะครับ
เพื่อนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลติดตามจากรายงานครับ
สองหนึ่งบล็อกเอไปเลยครับ
ผ่านพ้นไปด้วยความประทับใจอีกครั้งสำหรับโครงการ เก้า คนละ เก้า ครั้งที่ สาม
พร้อมทีมงานเก้าคนละเก้าชวนศิลปินดารามาปลุกพลังสามัคคี
ร่วมวิ่งเพื่อระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนใน แปด โรงพยาบาลเล็กๆทั่วภาคอีสาน
ตลอดระยะทางกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร จากจุดสตาร์ทที่สะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดหนองคาย
ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีจนเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น
ด้วยระยะเวลาสองวันเต็มฝ่าแดดฝ่าสายฝน
เราได้กลับมาเห็นรอยยิ้มน้ำจิตน้ำใจของคนไทยอีกครั้ง
กำลังใจถูกหยิบยื่นให้กันไม่หยุดจนทำให้ยอดบริจาคล่าสุดถึงห้าสิบสี่ล้านบาท
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับเก้าคนละเก้าครั้งแรก ที่อีสานเพื่อ แปด โรงพยาบาล
วันนี้เราได้ยอดบริจาคขั้นต้น ตอนนี้ สี่สิบสองจุดเก้า ล้าน ซึ่งน่าจะเป็น สี่สิบสาม ล้าน ครับ
ผมว่าเกิน สี่สิบสาม แล้วฮะ เบื้องต้น สี่สิบสาม ล้าน
ก็มาจากเงินจำนวนเล็กๆของทุกคนส่งเสียงในร้ายตัวเองหน่อยครับผม
การวิ่งสำหรับโครงการ เก้า คนละ เก้า ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆ
เพราะพี่ตูนไม่ได้วิ่งเพียงคนเดียวลำพังแต่เป็นการวิ่งแบบส่งต่อสายสะพาย
ให้เพื่อนศิลปินดารารับช่วงต่อเป็นทอดทั้งสิบเจ็ดจุดในสามจังหวัด
ซึ่งนักแสดงนักกีฬาคนมีชื่อเสียงก็ตบเท้ามาร่วมวิ่งกันอย่างแข็งขัน
ทั้งโดมปกรณ์ลำ บอยปกรณ์ พุทธจุ๋ย นายนภัส ตุ๊กกี้ชิงร้อย
กล้องห้วยไร่ เต๋าสมชาย บัวขาวบัญชาเมฆ หมอภาคโลหารชุน และคนดังร่วม หนึ่งร้อย ชีวิต
นอกจากนี้การวิ่งครั้งนี้ตูนและทีมเก้าก็ยังได้สร้างสถิตินักวิ่ง สิบเอ็ด กิโล
มากที่สุดในภาคอีสานครั้งแรกโดยรวบรวมประชาชนจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
วิ่งมาจากสารากลางจังหวัดขอนแก่นจนถึงสนามกีฬากลางจังหวัด
ถือเป็นปรากฏการณ์ของการรวมพลังนักสู้อีกครั้ง
ซึ่งแม้ก่อนหน้านี้จะมีดราม่าเก้าคนละเก้ามาถล่มทำร้ายจิตใจตูนและทีมงาน
ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยได้กลับมารักษาสุขภาพด้วยการวิ่งอีกครั้ง
เพราะต่อให้เราบริจาคเงินมากเท่าไหร่หากเราไม่ดูแลสุขภาพ
ท้ายสุดภาระทั้งหมดก็จะตกไปที่แพทย์
รวมไปถึงโรงพยาบาลต่างๆที่ต้องกลับมารักษาเรา
โครงการเก้าคนละเก้าจะไม่หยุดเพียงเท่านี้
จะไปวิ่งระดมทุนอีกครั้งที่จังหวัดภาคใต้
และมีโครงการต่อเนื่องจนถึงปี สองพัน
ทุกคนเชื่อมั่นในพลังสามัคคี
ทุกคนมีแรงวิ่งต่อไปเพราะทุกคนเชื่อในเก้าคนละเก้า
ก้าวต่อไปด้วยพลังเล็ก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน